วัยรุ่นกว่า ยี่สิบคน มันพกพวกกันยกพวกกันไปปาระเบิด
ที่ใส่บ้านหลังหนึ่งแถวปากเกร็ดนนทบุรี
คือมันคิดว่าคู่อลิยังอยู่มีเรื่องกันนานแล้ว
คู่อริย้ายไปแล้ว ไปปาระเบิดใส่บ้านเขา อ้าว
โอ้โหนึกว่า ยี่สิบคนจริงๆอะแหละตอนแรกนึกว่าเอ๊ะนับกันผิดหรือเปล่า
เกิดตีสอง สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาครับกลุ่มวัยรุ่นยกพวกมากว่ายี่สิบคนด้วย
หมวกกันน็อกไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ป้องกันความปลอดภัยหรอกอันนั้นเป็นเรื่องหนึ่ง
แต่ปิดบังใบหน้า นะขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดแล้วปาระเบิดใส่บ้านหลังนี้อยู่ในซอยสุขาประชาสรรค์สามซอยสิบสี่
ใครอยู่แถวนั้นบ้างเนี่ยอยู่ปากเกร็ดนนทบุรีครับโอ้โหแล้วยิง เขายิงแบบยิงรัวน่ะ
ยิงรัวซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งในวัยรุ่นผู้ก่อเหตุนะถ่ายคลิป อวดอวดนี่ประกาศศักดาผู้ฆ่านี่เป็นไง
น่ากลัวไหม พักเดียวลบทิ้งว่ะแต่ไม่ทันหรอกไม่ทันพวกแคปพวกเซฟหรอก นี่มีปืน
ขณะที่ภาพจากกล้องวงจรปิดในซอยนะจะเห็นวัยรุ่นเนี่ยถือปืนเนี่ยครับ
เดินแอบอยู่ข้างรถที่จอดอยู่เข้าไปใกล้หน้าบ้านหลังเป้าหมายเสร็จปั๊บจากนั้นวัยรุ่นอีกคนก็มาปาระเบิด
นี่ฮะปลาแล้วควันขึ้นแล้วที่หน้าบ้านอีกอย่างน้อยห้าลูกโอ้โห
มีทั้งปืนมีทั้งระเบิดสามทุ่มเมื่อคืนนี้ทีมข่าวไปเลยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุปั๊บ
โอ้โหเศษดินระเบิดคุณผู้ชมไอ้เทปพลาสติกที่มันใช้พันในลูกระเบิดเนี่ยเนี่ยฮะเนี่ยฮะ
มีร่องรอยกระสุนปืนที่ประตูแล้วก็ตัวบ้านด้วย
คุณป้าระเบียบครับคุณป้าระเบียบอายุห้าสิบเจ็ดปี
เจ้าของบ้านหลังที่ถูกถล่มเนี่ยเล่าบอกว่า
โอ้โหลูกเอ้ยลูกเอ้ยมันทั้งปืนทั้งระเบิด
ดังป้าตกใจไม่กล้าออกมาดูหรอกดีแล้วครับป้าอย่าออกมาตอนนั้น
เนี่ย แล้วป้าทำยังไงอะป้าก็สวดมนต์นะลูกเอ้ย
นะกระทั่งเช้าแหละถึงออกมาดูร่องรอย
ความเสียหายเมื่อกี้แหละที่หนูเห็นไปนะ

ตกใจตอนแรกก็เห็นก้อนหินอย่างนั้น
ก็นึกว่าก้อนหินไง

โอ๊ย ตกใจก็

ก็นี่แหละรอบที่สองนี่แหละ
รอบรอบที่เข้ามามาแรกแรกมันก็

อันนี้มันอยู่ใกล้เกิน
ป้าป้าคิดว่ามันมาจากสาเหตุอะไรเนี่ย
คือป้าบอกน่าจะมาจากไอ้คนที่เคยเช่าบ้านหลังนี้นะลูกเอ้ย

แล้วก็ย้ายออกไปนะครับ
คาดว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุน่าจะไม่รู้ว่าไอ้คู่อลิเนี่ยมันย้ายไปแล้ว
ก็เลยยกพวกมาโอ้โหทั้งระเบิดทั้งปืน
ใส่บ้านนะฮะที่ตอนนี้คู่อลีไม่อยู่แล้ว

ตำรวจมาดูให้เยอะกว่านี้หน่อย มากันยี่สิบกว่าคน
ไม่มีใครได้ยินเลยหรือไงไม่มีใครแจ้งเลยหรือไงเนี่ย
น่ะสิโอ้โหนี่ดูร่องรอยเลยโดนไปนะ
ลูกเบลมเลย มา ฮะ